นี่เรามาถึงข่าวใหญ่นะคุณผู้ชมนะ
ยาบ้าเม็ดเดียวเป็นเหตุ
ทำให้แหกด่านชนดะหนีตำรวจข้ามห้าจังหวัดเลยครับ
คุณพูดใหม่สิยาบ้าเม็ดเดียวจริงเหรอ?

ทำให้คนขับรถรายนี้ต้องขับหนีตำรวจห้าจังหวัด

เพราะตำรวจที่สมุทรปราการเขาตั้งด่านในการตรวจแล้วเจอรถ
ต้องสงสัยคันนี้พยายามจะเรียกตรวจ
ท้ายที่สุดรถคันนี้แหกด่านเลยครับ ใช่
ใช่
นี่ไปคลองหลวง
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ
รถกระบะตู้ทึบเนี่ยนะฮะนี่ตอนที่เข้าด่านมา
เพราะว่าทางด้านตำรวจชุดป้องกันและปราบปรามสพสำรงเหนือ
จังหวัดสมุทรประการกำลังตั้งจุดตรวจฮะ

แต่ดูท่าทีนะคุณนะเหมือนจะเข้ามาจอด
แต่สุดท้ายหักขวาฮะหักขวาแล้วก็ชนรถสองแถวคุณ
ลากรถสองแถวไปนู่นน่ะ ตำรวจเห็นว่าไม่ไม่ดีแล้ว ใช่
ต้องมีอะไรพิลึกมีอะไรแปลกแล้ว

คือเห็นแบบนี้นึกว่ามีสิ่งผิดกฎหมาย
ถ้าเกิดยาบ้าเนี่ยเป็นหลักหมื่นหลักแสนเม็ดอะ
จริงนะฮะดังนั้นครับตำรวจก็เลยต้องตามฮะ
คนขับรถมีพฤติกรรมต้องสงสัยขับหนีตำรวจคุณผู้ชมฮะ
ตำรวจตามนี่ไม่ใช่รถขบวนนะคุณไม่ใช่รถขบวนนะ
แต่เป็นรถที่กดดันไล่ล่าแต่รถคันนั้นนะคุณ
คนขับไม่ยอมแต่โดยดีขับรถหนีคุณ
ผมบอกเส้นทางให้ว่าเขาหนีไปไหนจากเมื่อกี้ใช่ไหม
ตรงจุดสกัดบริเวณท้ายซอยปรายศนีย์ตรงถนนศรีนครินที่สมุทรประการ
เขานะมุ่งหน้าแยกศรีเทพาเลี้ยวขวาเข้าถนนเทพรักษ์ขาเข้านครบาน
ก่อนที่รถกระบะตู้ทึบคันนี้เฉียวชนรถจักรยานยนต์ชาวบ้านเสียหายไปหนึ่งคันแล้วนะคันแรกนะ
ขับรถหนีด้วยความเร็วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยศรีบุญเรืองหนึ่งมุ่งหน้าซอยอุดมเดช
ตลอดเส้นทางเป็นซอยแคบคุณทำให้รถผู้ก่อเหตุเฉียวชนรถชาวบ้านอีกหลายคัน
แล้วรถคันนี้ยังไม่สิ้นฤทธิ์ออกมาเข้าถนนสุขุมวิทย์ครับ
กลับรถช่วงช้างสามเสียนขึ้นทางด่วนอีกต่างหาก
ฮะพุ่งปรี๊ดไปเลยมุ่งหน้าจังหวัดปฐุมธานี
ส่วนตำรวจที่ไล่ติดตามไปอย่างกระชั้นชิดแต่ผู้ก่อเหตุยังขับรถหนีด้วยความเร็ว
ไม่ยอมหยุดฮะทีนี้พุ่งชน
ไม้กั้นเก็บค่าผ่านทางมุ่งหน้าเข้าเขตพระนครศรีอยุธยา

ไปห้าจังหวัด สุดท้ายสามารถสกัดและหยุดรถผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ ค่ะ
ที่หมู่หกตำบลบ้านม้าอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีธุยา

เขากำลังขับรถมุ่งหน้าเข้าเสนา
แต่ยางล้อรถผู้ก่อเหตุระเบิดตุ้ม

และที่เขาไปชนรถคันอื่นชนดะแบบนี้

ประตูฝั่งคนขับเปิดออกไม่ได้

แต่เขายังไม่สิ้นฤทธิ
เขากระโดดหนีออกจากรถนี้ได้ไงรู้ไหมคุณ

เปิดหน้าต่างฝั่งผู้โดยสาร

ตามไปด้วยคือกระบะตู้ทึบคันนี้

ตำรวจนะอุตส่าห์ตามมาห้าจังหวัด
รถตำรวจบางคันน้ำมันหมดต้องจอดทิ้งไว้
ปีนขึ้นรถเพื่อนเพื่อไล่ล่าต่อนะคุณนะ

พี่ไอ้เครื่องแบบผมเปียกหมด
เท่านั้นไม่พอไอ้กล้องติดหน้าอกเนี่ย

พยายามถอดกางเกงยีนขายาวทิ้ง

นี่แหละที่อยู่ในซองซิปนี้แหละ

ยาบ้าเม็ดเดียวหนีห้าจังหวัด
ชนดะไปทั่วรถคันอื่นเสียหายเป็นสิบ
ท้ายที่สุดจนมุมที่อายุทยาครับ

ตอนนั้นทำใจดีสู้เสือยอมเข้าด่านตรวจ
ก็เลยตัดสินใจแหกด่านหนี

พูดไปก็สั่นไปยังกลัวอยู่นะครับคุณผู้ชม

ฮะ เก็บอะไรมาไอ้หนีขนาดนั้นอะ กลัวติดคุกเหรอ กลัวติดคุกเหรอแล้วมีอะไร
มาถึงกลัวติดคุก ไม่มีครับเสพเสพมา เสพมาเสพอะไรมา
เสพมาเยอะไหมยาบ้า เสพมาเม็ดนึงเสพมาตอนไหนอะ เสพเม็ดเดียวพี่

ตอนออกมานี่จะไปไหนอะครับ ครับ

ขนอะไรอะครับขนอะไรมา

กำลังจะไปรับงานบางทีเสพยามาเจอด่าน

ขับหนีตำรวจคิดยังไงตอนนั้นกลัวพี่

มีเม็ดเดียวที่เขาเสพกับอีกเม็ดหนึ่งในกระเป๋าเท่านั้นเอง

ฟังบอกพี่พวกผมก็ไล่ล่าระทึกเหมือนกันนะ
เขาขึ้นทางด่วนพวกผมก็ขึ้นเหมือนกัน

จนกระทั่งไปสุดทางรถผมนะคุณนะ
รถของเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำมันหมดเหมือนกัน
กระโดดปีนขึ้นรถของเจ้าหน้าที่อีกคน
เพื่อจะตามไล่ล่าคุณประสานกันทุกจังหวัด
จนไปสิ้นฤทธิ์ที่อายุทยานะฮะ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะทีมข่าวไปถามชาวบ้าน
อยู่ตรงจุดเกิดเหตุบริเวณหมู่หกตำบลบ้านม้า
เล่าให้ฟังว่าช่วงเกิดเหตุประมาณสามทุ่ม
ได้ยินเสียงเอะอะเอตโรเลย
จึงออกมาดูเห็นรถกระบะตู้ทึบนี่นะคุณ
ยางแตกทั้งสี่ล้อเหลือแต่กระทะล้อ
อันนี้ที่อายุทยาคุณที่นักข่าวเราไปตาม
ตรงจุดสิ้นสุดที่เขาหลบหนีไป

คุณผู้ชมเขาบอกโหตอนนั้นชาวบ้านตรงนั้นก็ตกออกตกใจเหมือนกันนะฮะ

โดดลงไปในคลองไปจับตัวคนร้ายได้หนึ่งคน
ก่อนที่ตำรวจจะมาขอน้ำจากบ้านชาวบ้านล้างตัว
เพราะเต็มไปด้วยคราบขี้โคนและเศษขยะ
เมื่อกี้นี่คือจุดสุดท้ายคุณที่รถสิ้นฤทธิ์
และคิดจะกระโดดลงคลองเนี่ยนะฮะ
ฟังเสียงชาวบ้านที่อายุทยาหน่อยฮะ

เขาก็พุ่งลงน้ำไปตำรวจก็โดดตามไปสองสองนาย
เขาลงมาแต่ได้ผู้ร้ายกันมาแล้วล่ะ

ขยะเป็นนั่นแหละสวะเต็มตัวไปหมดเลย

บอกเนี่ยที่ผมเนี่ยผมก็ดึงระยางให้เขา
ชาวยุธยาเขาก็ตกใจนะระทึกไกลนะคุณนะ
จากสมุทรปราการยันอายุทยาแบบนี้
สำหรับผู้ก่อเหตุตำรวจแจ้งข้อหาเป็นผู้ขับขี่รถยนต์
เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้านะครับ
ขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น

แล้วก็น่าจะมีเรื่องของพยายามหลบหนีการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะ
รถนี้ก็ถูกขนมาจากอายุทยา
กลับมาไว้ที่สมุทรปราการมาไว้สพที่รับผิดชอบ
คุณตอนไปขับชิวเลยตอนกลับต้องมีรถไปยก
ใช่เพราะว่ามันสภาพไม่ไหวแล้วไงคะ
นี่คือห้าจังหวัดนะคุณผู้ชมคิดดู